บอกได้เลยว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
เอางี้ละกันเมนูนี้มันจะน่ากินแล้วก็ถูกอกถูกใจถูกปากขนาดไหน
ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูเมนูแปลกแบบนี้ก็มีด้วย
แต่ขอบอกว่าทุกเมนูเนี่ยกินได้จริงนะ
แต่จะถูกปากถูกใจคุณผู้ชมหรือไม่นั้น
ไปดูพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูเด็ดจากหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ไปกันที่สวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
และเมนูที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ

คือเริ่มจากไปเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงตอนเช้า
ตัดหัวท้ายออกแล้วล้างให้สะอาด
ผสมแป้งทอดกรอบกับไข่ไก่งาขาว
หม้อข้าวหม้อแกงลิงลงไปคลุกเคล้า

จากนั้นเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหวานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูจากหม้อข้าวหม้อแกงลิงแสนอร่อยแล้วล่ะครับ
เห็นแล้วก็น้ำลายสอเลยล่ะครับ
ต่อกันที่เมนูเด็ดจากแมงป่อง

ไปกันที่บ้านธนงรัฐหมู่แปดตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเมื่อว่างเว้นจากการทำไร่นา
ก็จะมารวมกลุ่มจับจอบจับเสียมพร้อมกับถัง
ลุยทุ่งนาเพื่อไปขุดหาแมงป่องช้างหรือแมงป่องนา
เพื่อนำมาประกอบอาหารกินกัน
ใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแต่อย่างใดแมงปองนี่แหละครับ
และเมื่อชาวบ้านได้แมงป่องมากพอที่จะนำมาประกอบอาหารแล้ว
ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำเกลือทิ้งไว้สักพักแล้วนำออกมา
จากนั้นก็นำไปทอดจนกรอบได้ที่ตักใส่ถาดโรยด้วยพริกไทยและปรุงรส
เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการทอดกรอบแมงปองนานแล้วล่ะครับ
ซึ่งรสชาติที่ชาวบ้านบอกนั่นก็คือหอมมันกรอบอร่อยกินได้ทั้งตัว
และเมนูจากแมงป่องเนี่ยไม่ได้มีแค่การทอดกรอบเท่านั้นนะยังมีเมนูน้ำพริกด้วยปะโถ
วิธีการคือนำพริกแห้งตะไคร้หอมแดงยอดมะขามอ่อนมาตำรวมกันให้ละเอียด
แล้วใส่แมงป่องที่ทอดแล้วลงไปเติมปลาร้าลงไปนิดหน่อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนปรุงรสตามใจชอบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
และสุดท้ายกับเมนูเด็ดจากกบ ไปกันที่กลุ่มแม่บ้านโป่งสามัคคีตำบลป่าเมี่ยง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เนี่ยครับมีการนำกบเลี้ยงมาแปรรูป
ทำเป็นแหนมเตรียมทำเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านโดยมีกลุ่มแม่บ้าน
นำโดยประธานกลุ่มแม่บ้านโป่งสามัคคีและรองนายกอบตป่าเมี่ยง
ซึ่งมีบ่อเลี้ยงกบขนาดใหญ่ได้มีแนวคิดเพิ่มมูลค่ากบที่เลี้ยงไว้
มาทำเป็นแหนมซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกในภาคเหนืออีกด้วยล่ะครับ
สำหรับวิธีการทำก็คือนำกบตัวเป็นไม่ต้องทุบ
แต่ให้น็อกน้ำแข็งมาลอกหนังออกแล้วนำมาสับเลือกเฉพาะขากบและลำตัว
จากนั้นเริ่มทำแหนมโดยการโขลกข้าวสวยและกระเทียมให้ละเอียด
หลังจากนั้นก็นำไปคลุกเคล้ากับเนื้อและขากบพร้อมกับส่วนผสมอื่น
อย่างเช่นดินประสิวเกลือฟอสเฟสผงชูรสน้ำตาล
และผงซับน้ำเพื่อไม่ให้แหนมมีน้ำออกมามากเมื่อคลุกเคล้าแหนมจนได้ที่แล้วเนี่ย
ก็จะโรยด้วยพริกขี้หนูเม็ดต่อจากนั้นก็ห่อแหนมใส่ถุงพลาสติกห่อละหนึ่งร้อยกรัม
และทิ้งไว้ประมาณสองวันซึ่งแหนมกบนั้นเมื่อทอดออกมา
หน้าตาจะดูไม่แตกต่างจากกบทอดกระเทียมแต่เมื่อชิมไปแล้วนั้น
รสชาติจะคล้ายกับแหนมซี่โครงอร่อยเหาะอย่าบอกใครเชียวล่ะครับ
แหนมกบไม่เคยทานจริง คือดิฉันเป็นคนไม่ทานกบเลย
แต่บางคนที่เขาทานกบเขาอาจจะอยากลองก็ได้นะ คุณลองสักคำแล้วคุณจะติดใจ
ไม่เอาอะติดฟันนะดิ คุณไม่เอา ดิฉันกลัวกบนะมัน มันก็จะหนึบๆเนื้อมันจะหนึบ